แม่นอยากรู้รีวิวให้ดูซะหน่อยละกัน
ด้านหลังนี่แหละค่ะคือบังแมนคุณผู้ชม

แล้วเดี๋ยวรอบหน้ากะว่าจะลองขีปนาวุธยิงข้ามทวีป
ก่อนจะไปถึงรอบหน้าดูความแม่นรอบนี้ก่อนค่ะ
นะครับ วันนี้มาทดสอบอาวุธปืนลูกซองสั้น
บรรจุกระสุน สิบสอง เกรดนะครับ เป็นลูก เก้า เม็ด
บรรจุความแรงอยู่ที่สองแรงครึ่ง
ครับ ปลอกดีดไหมครับ ดีดไหมครับ

เดี๋ยวไอ้ที่ดีดเนี่ย
คือกระสุนมันดีดไปข้างหลัง

เออแล้วนี่พี่เบิร์ต
สนามยิงปืนแถวไหนเป็นแบบนี้บอกหน่อยสิ
ทุ่งนา ทุ่งนาผ่านชุมชนผ่านหมู่บ้านเนี่ยอันนี้ทำหลายที่นี่ ใช่ ใช่
คือเขาเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์
คือยิงในพื้นที่โล่งแจ้งแต่เป็นที่สาธารณะ เป็นทุ่งนาเป็นอะไรอย่างนี้ ใช่
ขวดน้ำไปตั้งบนต้นไม้อยู่อีกฝั่งของถนนแล้วก็ลองยิงปั้ง
แม่นไม่แม่นแล้วเห็นป่ะเด็กเด็ก ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปลูกเด็กเล็กแดงเออ ใช่
ถ้าเกิดกระสุนมันไปปั้งเข้าหัวลูกเขาทำไงอะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะคนนี้
บังแมนฉายานะบังแมนสลาแมนเดอร์

แหมทดสอบยิงปืนลูกซองสั้นเบอร์สิบสองนะ
เอาขวดน้ำมาวางตรงต้นไม้ตรงกิ่งไม้ใช่ไหม

นี่บอกด้วยนะนี่อันนี้รู้สึกปลอดภัย
เออฟิลลิ่งปลอดภัยปลอดภัยตรงไหนก่อนบังแมนหรือคนอื่น
แล้วก็บอกว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็น ห่วงน้ำนะครับ
และวาจาไม่ สุภาพผมให้อภัยครับ ไม่ สุภาพ

คราวหน้าจะลองยิงผีปนาวุฒิข้ามทวีป
โอ้ บัง บัง ถ้ายิง ขีปนาวุธข้ามทวีปเนี่ยมันจะดีดกว่าเมื่อกี้นะ เออ ขอบคุณที่ติดตามชมครับสามสิบ เมตร อืม
นี่ไงแล้วย้อนไปดูโพสต์เก่าหน่อยไหมล่ะพี่เบิร์ต
อย่างวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาอะไรอะ

ขอบคุณขอบคุณลูกค้ายอดขายปังโอ้โหเอามาให้ดู
ขายอะไร แผงยาเหรอ คือ เป็นแผงยามีรูปเงินในบัญชี
ยาอะไรรู้ไหมพี่เบิร์ตยาเขียวเหลืองอะทรามาดอร์ไหม
วางคู่กันกับยาแก้ไอ เออเออนี่นี่นี่
นักข่าวของเรานะนี่เห็นแบบนี้โอ้โหมีเงินมาแผ่ให้ดูนะ
แล้วนักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าบังแมนปกติเรียบร้อยคุณดอม
ใช่เป็นคนเรียบร้อย โอ้ดูไม่ออกเลย
ปีที่แล้วเท่านั้นแหละบังแมนไปติดยาแก้ไออุ้ยพฤติกรรมเปลี่ยนเลย
คือเดาว่าก็น่าจะเป็นกินทรามาดอลคู่กับยาแก้ไอ

ชอบยิงปืนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเคยไปเตือนแล้วนะ
ก็ฟังอะฟังแต่ฟังแป๊บเดียวอะเออ
สักพักก็มามายิงปืนแบบนี้อีก

แต่แหมคุณผู้ชมเล่ามาตั้งสักพักนึงแล้วสุดท้ายเกมนะคะเกม เพราะอะไรตำรวจรวบตัวค่ะนั่นไง
ภ.เมืองสตูลเนี่ยไปจับตัวบังแมนที่บ้านพักเลย แล้วไปค้นดูในบ้านหน่อยซิเจออะไรบ้าง เจออาวุธปืนเล็ก เอ่อเป็นปืนเนี่ยจุดสองสองหนึ่ง กระบอกอยู่ใต้ตู้ เสื้อผ้า ครับอืม
มีปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกวางอยู่บนเตียง
เจอเครื่องกระสุนปืนลูกซองหนึ่งนัดแล้วก็ปลอกกระสุนปืนลูกซองอีกหนึ่งนัด

ก็เพิ่งจะมาไม่เรียบร้อยเมื่อปีนี้นี่แหละ เออ ครับ

คนมันแชร์ไปก่อนผมลบไม่ได้แล้วอะ

ก็ผมก็ต้องเอาไว้ป้องกันสัตว์ผมเดี๋ยวก่อนนะ

เลี้ยงแพะสิบตัวเลี้ยงวัวสักห้าตัวหกตัวน่ะ

ผมไม่เคยใช้อาวุธปืนทำอันตรายใครเลย

ถามตรงไม่เคยผมไม่เคยเสพยาบ้า
ผมแค่กินยาเขียวเหลืองผสมยาแก้ไอแค่นั้น เองคุณ ตำรวจ ไอ้ไอ้ลงเห็นเลย

เห็นอาวุธปืนที่วางอยู่ตรงหน้าก็โดนเรื่องพรบออาวุธปืนด้วยนะคะ